ในอำเภอโซ่พิสัยนะคะจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ผู้ก่อเหตุมีสี่คนด้วยกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วสามคน
วันนี้เจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพเกิดเหตุชุนละมุนขึ้นเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของพระสมจิต
มามุงดูเหตุการณ์ด้วยในช่วงของการทำแผน
และพยายามที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายผู้ต้องหานะคะ

ขณะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งประชาชนซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ
ผู้เสียชีวิตก็คือพระสมจิตเนี่ย
มุงดูเหตุการณ์แล้วก็พยายามที่จะกรูกันเข้าไป
รุมประชาธรรมตะโกนสาบแช่งเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้คือกลุ่มคนร้ายฆ่าเผาพระสมจิตเกิดทรัพย์
หรือหลวงพ่อแตอายุห้าสิบสามปี
เป็นเจ้าสำนักสงฆ์พระประเสริฐเกิดทรัพย
ในตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ
พลตำรวจตรีที่วาบุญดำเนิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาฬ

ควบคุมตัวผู้ต้องหาสามคนนะคะ
ประกอบไปด้วยพระบัญชาหรือนายบัญชาจันคำ
อายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นสิทธิเอกของพระสมจิต

นายธนงศักดิ์โศกแก้วอายุสี่สิบสามปี
และนายสมุทรวันอุบลอายุหกสิบเจ็ดปี
ทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดศรีสเกต
นำตัวทั้งสามคนมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพสายที่ผ่านมา
ซึ่งจุดแรกที่ไปคือบริเวณถนนปากฆาตโซ่พิสัย
จุดนี้เป็นปากทางเข้าสำนักสงฆ์
โดยขณะที่รถจอดอยู่ข้างทาง
บัญชาได้สั่งให้นายสมุทรกับนายธนงศักดิ์

เพื่อที่ตัวเองและพระศรีจะเข้าไปก่อเหตุ

พระศรีเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมตัวได้นะคะยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
คนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าจากพระเป็นคารวาส
หมวกไหมพรมปิดบังอำพรางใบหน้า

เดินไปที่กุฏิพระสมจิตที่จำวัดอยู่
จากนั้นทุบกระจกบานหน้าต่างแล้วใช้ไม้พันผ้าเหลือง
ชุบน้ำมันจุดไฟโยนเข้าไปในกุฏิเลยค่ะ
แล้วโยนแกลลอนน้ำมันที่เหลือตามเข้าไปอีก
พร้อมกับชะโงกหน้าเข้าไปดูเหตุการณ์
จนทำให้ไฟไหม้ที่หมวกไหมพรมที่สวมอยู่เล็กน้อยเนี่ยนะคะ
ก็เลยรีบถอดออกมาทำให้กระจกบาดมือที่ด้านซ้าย
เซธลาล้มไปอยู่ที่กอดอกไม้สวนหย่อม
ขณะที่ไฟกำลังโหมลุกไหม้ที่นอนและพรมปูที่นอน
จากนั้นรีบลุกหนีไปขึ้นรถที่จอดรอไว้
บริเวณปากทางเข้าสำนักสงฆ์นะคะแล้วขับเข้ากรุงเทพมหานครทันที
โดยเก็บของใช้ที่วัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็หลบหนีไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดศรีสเกต
โดยตำรวจใช้เวลาทำแผน สิบ นาทีเท่านั้น
รีบนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปฝากขังต่อสารบึงการต่อไปค่ะ
สำหรับพระบัญชาหนึ่งในผู้ต้องหา
เป็นลูกบุญธรรมที่พระสมจิตรับมาเลี้ยงนะคะ
ส่งเสียให้เรียนหนังสือแล้วให้ใช้นามสกุลร่วมกันอีกด้วย
โดยอ้างถึงสาเหตุที่ก่อเหตุฆาตกรรมพระสมจิต
เพราะขัดผลประโยชน์กันภายในสำนักปฏิบัติธรรม
ก่อนหน้านี้หลายสิบปีค่ะพระบัญชาและพระศรีป่วย
มาให้พระสมจิตรักษาอาการหายขาดแล้วนะคะ
แล้วก็จำวัดอยู่ด้วยกันมานานเลยจนเป็นสิทธิเอก
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเรื่องบาดหมางกัน
ในหมู่ของพระสงฆ์อยู่ในสำนักสงฆ์นี่แหละ
จนเป็นเรื่องใหญ่โตพระสมจิตก็เลยไล่พระบัญชา
และพระศรีที่ไม่เชื่อฟังออกจากสำนักสงฆ์แห่งนี้
แต่ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่
แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ก็คือพระทั้งสองรูปบอกพระสมจิตว่า
จะเอากระถิ่นมาถวายที่วัดนะ
แต่พระสมจิตบอกว่าทางวัดรับกระถิ่นไปแล้ว
รับกระถิ่นเพิ่มไม่ได้รับซ้ำไม่ได้อีกภายในพรรษานี้นะ
พอพูดไปแบบนี้สร้างความไม่พอใจให้กับพระทั้งสองรูปนะคะ

เพราะว่าต้องการสั่งสอนพระสมจิตเท่านั้น
ไม่ถึงกับจะให้ตายเนี่ยนะคะ
โดยตำรวจตั้งข้อหาร่วมการฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ตอนนี้เหลือพระศรีรูปเดียวนะคะเป็นอดีตไปแล้วล่ะ
อดีตพระศรีคนเดียวนะคะที่ยังคงหลบหนีอยู่ค่ะ